ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่โรงเรียนอสัมชัญคอนแวนแถวแถวบางรักกรุงเทพนะคะ
เมื่อช่วงประมาณสักสิบโมงค่ะน้องนักเรียนชั้นมสามเขาก็กำลังเรียนวิชาภละศึกษาอยู่
มีแผ่นโครงเหล็กหลังคาเศษวัสดุก่อสร้าง
ตกลงมาแบบนี้เขาวิ่งหนีกันกระเจิงเลยนะคะ
แต่มีเด็กบางคนที่หนีไม่ทันถูกเศษวัสดุทับแล้วก็บาดเจ็บ
น้องน้องนักเรียนเจ็บไปเป็นสิบคนเลยนะคะ
เป็นโรงเรียนหญิงล้วนด้วยนะคะเด็กผู้หญิงอะ ครับ
อืม เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเครนก่อสร้างต่อเติม
เศษวัสดุร่วงหล่นใส่อาคารของโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์ ทับนักเรียนหญิง
บาดเจ็บสิบคนส่งโรงพยาบาลเลิศสินเจ็ดคน
โรงพยาบาลเซ็นหลุยสามคนค่ะ นายสุริยาแจ่มจำรัด
อาจารย์โรงเรียนอัดสัมชันคอนแวนซึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาพละ
ก็บอกว่าสิบโมงเช้าค่ะนักเรียนหญิงชั้นมสามทับสี่
เรียนวิชาภาระเรียนบาสเก็ตบอลกันอยู่ในโรงยิมอะค่ะ
แล้วก็ปล่อยพักกันสิบนาที ได้ยินเสียงดังมาจากหลังคาโรงยิมนะคะ
หลังจากนั้นแผ่นโครงเหล็กหลังคาเศษวัสดุก่อสร้างร่วงลงมา
นักเรียนพากันวิ่งหนีมีนักเรียนหญิงคนนึงวิ่งไม่ทัน
ครับถูกเศษวัสดุทับอะค่ะ
กำลังสรุปงานอยู่ก็มีเสียงดังมากดังเหมือนระเบิดปุ้ง
ออกมาหนึ่งครั้งเด็กของผมก็ยังไม่ได้ลุกวิ่งประการใดนะฮะ
ก็ยังงงยังไม่หล่นพอปุ้งเสร็จเด็กก็เงยหน้าขึ้นไป
เขาคงจะเห็นว่ามีอะไรล่วงลงมาก็ลุกวิ่งพอผมเห็นเด็กลุกวิ่ง
ผมก็เลยใช้มือสองมือเนี่ยต้อนเด็กให้เข้าไปที่บริเวณใต้อาคาร
และเมื่อผมต้อนเด็กเข้าไปหมดแล้วเนี่ยได้หันมาดูว่ายังมีเด็กอยู่ไหม
ก็พบว่ามีเด็กถูกแผ่นเหล็กทับอยู่หนึ่งคน อืมเนี่ยด้านบัตรหลวงวินัย
ฤทธิบุญชัยผู้ช่วยเจ้าอาวาสอาสนวิหารอสสัมชัญก็บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะคุณผู้ชม
ที่มันมีวัสดุก่อสร้างร่วงลงมาตกลงมาใส่หลังคาโรงเรียน
ครับ เคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วสี่ห้าครั้งนะคะ เศษหิน อืม
ล่าสุดเนี่ยเดือนก่อนนี้เองเดือนพฤษภาคม
มีค่ะแต่ครั้งนั้นเนี่ยไม่มีคนเจ็บ
ไปแจ้งความแล้วนะคะไปแจ้งสำนักงานเขตบางรักแล้วนะคะ
ไปแจ้งทุกครั้งที่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
แต่มันก็ยังมีอีกเนี่ยค่ะก็ได้ออกคำสั่งให้ทางเจ้าของโครงการชดเชยค่าเสียหายนะคะ
หาแนวทางป้องกันด้วยไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกค่ะ
ผมแจ้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วครับทั้งคุยกับบริษัทลิเวอร์กาเดนทั้งคุยกับเขต
โยธาบังลักษณ์นะครับทั้งมีการแจ้งความที่สอนอบังลักษณ์ด้วย
แจ้งความนี้ประมาณสองครั้งแต่เหตุเกิดทั้งหมดสี่ครั้ง
เขาก็สัญญาว่าจะปรับปรุงสัญญาว่าจะระมัดระวังมากขึ้น
มีข้อตกลงร่วมกันแล้วก็หนึ่งในข้อสัญญานั้นเขาก็บอกว่า
เขาจะทำ protection เนี่ย protection เนี่ยนะครับถ้ายังทำไม่เสร็จก็จะไม่มีการก่อสร้าง
แต่คุณนักข่าวก็เห็นนะครับว่าวันนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ผมเชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการที่เขาแอบก่อสร้างเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมเคยบอกกับ
โครงการตั้งนานแล้วบอกว่าอย่าให้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับเด็กเลยทรัพย์สิน
อันนี้เราเราพอพูดกันได้แต่พอเป็นชีวิตคนหรือความปลอดภัยของเด็กเนี่ยเรื่องสำคัญ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทางทางผู้ใหญ่เขาก็พูดมาแล้วนะครับว่าถ้าโครงการนี้เขายังไม่สามารถที่จะดูแลลูกน้องเขาได้นะ
ก็ปิดโครงการไปดีกว่ามันมีตัวป้องกันใช่ไหมฮะ
ผมก็มั่นใจว่าอาจจะมีเด็กบาดเจ็บมากกว่านี้เยอะ
ใช่เพราะว่ามันอาจจะลงมาเต็มโดยไม่มีอะไรป้องกันเลย
อันนี้มัน support แรงไปพอสมควรนะครับ อืมโอ้โหเนี่ย

มันหักงอลงมาถ้าอันนี้มันหล่นลงมา

แต่ที่หล่นลงมาคือตัวนั่งร้าน ที่เครนเนี่ยพยายามจะดึงขึ้นไปไง
มันก็เลยลงมาใส่หลังคาโรงยิม
ดีที่มีหลังคาโรงยิมด้วยไง ใช่
ถ้าแบบโอ้โห แล้วหลังคาโรงยิมก็พังถล่มลงมาทับเด็กไง

โรงเรียนก็เลยต้องหยุดหนึ่งวันค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ดูเรื่องของความเสียหายก่อน

พอรู้เรื่องพอรู้ข่าวก็รีบไปรับลูกหลานนะคะเป็นห่วง

แล้วก็นักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็ยังหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่อะค่ะ
กลัวค่ะเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงเรียนด้วย
แล้วตอนที่เกิดเหตุคือน้องเขาก็เรียนภาระด้วย
ก็โดนก็หล่นลงมาแล้วก็โดนน้อง

ออกมาดูก็เป็น ถล่มไปแล้วค่ะ
ก็กลัวอยู่เหมือนกันค่ะกลัวมันจะถล่มมาอีกรอบ
คือโรงเรียนคงคงทำดีที่สุดแล้วเพราะว่าได้ทราบว่าเพิ่งสร้างโครงหลังคาขึ้นมาใหม่ไม่น่าจะหนักกว่านี้นะฮะ
แล้วก็ตัวผู้ประกอบการเองมากกว่า
เหมือนทางโรงเรียนก็ป้องกันระดับหนึ่งก็มีโครงหลังคาขึ้นมาเพื่อป้องกันวัสดุอะไรมันร่วงหล่นลงมาค่ะ

จุดเกิดเหตุก็คือโรงยิมของโรงเรียนอัดสัมชันคอนแวนค่ะ ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบห้า
ซอยเจริญกรุงสี่สิบซอยโอเรนเตนนะคะเขตบางรักกรุงเทพ
ถ้าหันเข้าด้านหน้าโรงยิมเนี่ยนะคะอาคารที่ก่อสร้างจะอยู่ซ้ายมือ
ครับ ด้านหลังห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรคือมันใกล้กันมากแบบเนี้ยค่ะ อืม
ช่วงเกิดเหตุคนงานกำลังบังคับเครนเพื่อยกวัสดุก่อสร้างที่เป็นแผ่นเหล็กนั่งร้าน
ขึ้นไปด้านบนของอาคารยี่สิบชั้นแต่ว่าเครนอะอ่า
มันรับน้ำหนักไม่ไหว มันหักลงมาแต่สลิงไม่ขาดนะ
ทำให้พื้นเหล็กนั่งร้านที่ยกขึ้นไปอะค่ะ หล่น นี่ มันงอแบบเนี้ยอืม
แล้วแผ่นพื้นเหล็กนั่งร้านอะร่วงลงไปแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วไปตกใส่ หลังคาบ้านพักของเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนอัดสัมชันและหลังคาโรงยิมด้วยค่ะ
ซึ่งที่โรงยิมเนี่ยน้องน้องนักเรียนมสามทับสี่เขากำลังนั่งเข้าแถวเพื่อเรียนวิชาพละศึกษากับครูสุริยา อืม
ระหว่างนั้นโครงเหล็กหลังคาแผ่นเหล็กนั่งร้านกว่ายี่สิบแผ่นนะคุณผู้ชมนึกดูมันร่วงลงมา
เด็กก็วิ่งหนีกันแล้วก็มีน้องคนนึงที่แบบหนีไม่ทัน
ก็เจ็บหนักกว่าคนอื่นเขาโดนทับอะค่ะ
ถูกทับไปทั้งตัว รถกระบะก็โดนทับไปคันหนึ่ง อืม
โอ้โห คือเห็นภาพแล้ว
นี่อันตรายแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ใช่หัวอกคนมีลูกนะคุณภาคภูมิเนอ
ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วมันมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในโรงเรียนมันตกใจนะ
เนี่ยค่ะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะปรากฏว่าอาคารที่กำลังก่อสร้างเนี่ยค่ะ
ไม่มีวิศวกรที่เชี่ยวชาญคุมงานก่อสร้าง อ้าว
ลักลอบฝ่าฝืนดัดแปลงต่อเติมอาคารไม่ถูกต้องตามที่ขออนุญาต
เรื่องแล้วนะคะที่ผิดหลักเนี่ย
สำนักงานเขตสั่งระงับหยุดการก่อสร้างตั้งแต่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาแล้วด้วยอะค่ะ

นี่ไง มันมีความผิดหนึ่งสองสามเรื่องแล้วเนี่ย

ดังนั้นนะคะเดี๋ยวจะต้องเอาผิดกับผู้ประกอบการและผู้รับเหมาและลงโทษให้ถึงที่สุดค่ะ
เมื่อก่อนมันเป็นคอนโดมิเนียม
และขณะนี้เนี่ยก็ไปขออนุญาตกับสำนักการโยธาว่าจะขอปรับปรุง
แต่ว่าโยธาก็บอกให้ให้มาให้ไปขออนุญาตให้ถูกต้องเขาขอปรับปรุง
แต่ว่าหลังจากที่มาตรวจสอบเขาไม่ใช่ปรับปรุงอย่างเดียว
เป็นการต่อเติมเป็นการต่อเติมอาคาร
ดัดแปลงอาคารซึ่งผิดกฎหมายทางสำนักการโยธาก็ไม่ได้ออก ใบอนุญาตให้
ให้ระงับการก่อสร้างตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
แล้วก็บางครั้งก็มาตรวจบ้างก็ไม่ได้ตรวจบ้าง
แต่เมื่อเช้าที่วันเกิดเหตุเนี่ย ปรากฏว่า บังเอิญเนี่ย
ทางท่านภูมิกับคือท่านรองการธรรมเกษมรองผู้การนครบาลหกมาตรวจ
เพราะว่ามันจะมีเส้นทางตรงนี้มันจะเกี่ยวกับผู้นำต่างประเทศที่จะมาประชุมวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้
ก็มาเห็นว่าคนงานเยอะก็ด้วยความสงสัยก็เลยถ่ายรูปไว้ทั้งหมด
เมื่อเช้าเนี่ยประมาณแปดสิบคนเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
คนแปดสิบคนแล้วมาอยู่ทำไมในนี้มันต้องทำ
คือตอนนี้ท่านยอมรับว่ามันเป็นความบกพร่องของผม
ผมยอมรับอยู่แล้วไงผมก็พูดเนี่ยถามเลยทุกช่องผมบอกแล้วมันผิด
เดี๋ยวผมต่อไปนี้ถ้าตะปูตอกได้ยินเสียงตะปูแม้แต่ต้นเดียวผมเอาเรื่องทั้งเขตเลย
บอกแล้วเนี่ยสื่อทุกคนได้ยินหมด นะครับโอเคนะเดี๋ยวแก้ไขให้อยู่แล้ว
นี่ไง จะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
บอกแล้วไม่ต้องเหตุการณ์อย่างนี้แค่ตอกตะปูอันเดียว

แต่ที่ผ่านมาโรงเรียนบอกโอ้โหแจ้งเขตไปทุกรอบ
ก็แอบทำตลอดนะครับคอนโดแห่งนี้
โดยระหว่างนี้นะครับทางกรทมจะเรียกคนงานทั้งหมดมาสอบสวน
ถ้าพบว่าคนงานก็ไม่มีใบอนุญาต
เป็นแรงงานต่างด้าวที่ไม่ขออนุญาตก็ต้องถูกดำเนินคดีอีกด้วยนะครับ
ส่วนบริเวณทางเข้าหน้าพื้นที่ก่อสร้าง
สำนักงานเขตบางรักษ์ได้นำเอกสารคำสั่งระงับการก่อสร้างดัดแปลงรื้อถอน
เคลื่อนย้ายอาคารพร้อมคำสั่งห้ามใช้
หรือเข้าไปในส่วนใดของอาคารหรือบริเวณอาคาร
ในกรณีที่กระทำโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่ได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ไปติดประกาศไว้แล้วนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตบางรัก
ลงพื้นที่ไปหารือร่วมกับผู้รับผิดชอบโครงการก่อสร้าง
ถึงแนวทางที่จะต้องนำชิ้นส่วนวัสดุก่อสร้าง
ที่มันค้างอยู่ข้างบน รวมทั้งเครนก่อสร้างมันอยู่สูงมาก
ว่าจะเอาลงมายังไงมันหักด้วย อืมอ่าอันนี้คือคือสิ่งที่ต้องเอาลงมาให้ปลอดภัยที่สุด
เดี๋ยวเกิดเหตุซ้ำรอยนะครับ ส่วนที่โรงพยาบาลเลิศสินนะครับ
นักเรียนที่บาดเจ็บก็ถูกส่งไปรักษาตัวที่นี่เจ็ดคนนะครับ
บาดเจ็บจากวัสดุก่อสร้างต่างๆร่วงหล่นลงมาโดนร่างกายจนบาดเจ็บนะครับ
ก็มีหกคนที่กลับได้แล้วนะครับอีกคนนึงบาดเจ็บหนักนะฮะ
มีแผลฉีกขาดบริเวณหน้าผากกกหูมีรอยร้าวที่กระโหลกศีรษะด้วยนะครับ
ต้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับต้องเฝ้าระวังว่าจะมีเลือดออกในสมองหรือไม่
แต่ว่าโชคดีที่ผลการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบเลือดออกในสมองแต่ยังต้องอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
ซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้นะครับตอนนี้รู้สึกตัวดีแพทย์เย็บแผลให้เรียบร้อยแล้ว
อาการกระโหลกศีรษะแตกร้าวเลยนะ แต่ว่าแพทย์บอกว่าก็ยังโชคดีที่น้องอายุเพิ่งสิบสี่
ซึ่งกระโหลกศีรษะยังสามารถสมานต่อกันได้เอง ในเวลาที่ไม่ช้าเกินไป ค่ะ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองแล้วเนี่ยก็พบว่า มีการกระทบกระเทือนที่สมองแต่ว่ายังไม่มีเลือดออกในสมองตอนนี้น้องเขารู้ตัวแล้วนะครับแต่จำเหตุการณ์ไม่ได้แล้วก็มีอีกสามคนนะครับที่ทางโรงเรียนได้ส่งไปที่โรงพยาบา
ครูว่าเป็นกลุ่มเด็กที่อาการไม่มากคล้ายกับที่ที่มาที่โรงพยาบาลถึงที่ได้กลับบ้านแล้ว คือแน่นอนว่าไอ้เหตุการณ์แบบนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่บางเรื่องบางเหตุการณ์มันต้องไม่เกิดขึ้น ค่ะ

อันนี้จุดเริ่มต้นมาจากนี่เลยคอนโดนี้เลยที่แบบลักลอบแอบต่อเติมทำเองอะไรเองโดยที่ฝ่าฝืนเนี่ยนะ